สิบแปด เมษายนก็จะกลับมาแข่งขันกัน
วันที่เจ็ดเมษายนจะมีการพูดคุยถึงความพร้อมกับการกลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งครับ

เพราะว่าเดี๋ยวเจ็ดเมษายังมีเวลาอีกประมาณสัก เกือบนะครับ

ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงได้
พลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลครับ
ก็พูดถึงแนวทางล่าสุดว่า
ลีกทุกระดับสมาคมมีการจัดประชุมอีกครั้งนะครับ
เจ็ด เมษายนนี้เพื่อแจ้งให้กับสภากรรมการ
ได้รับทราบในการหาแนวทางเพื่อนำข้อมูลไปชี้แจงให้กับรัฐบาลครับ
รวมถึงส่วนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรคระบาดอีกครั้ง
ยังจะได้มีการส่งหนังสือไปถึงผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
รวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดให้รับทราบ
เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนจะกลับมาแข่ง
แล้วก็หากว่าสถานการณ์ของโควิดเนี่ยยังเลวร้ายไปกว่านี้

ยืนยันแบบนี้ก่อนนะครับโดยจะไม่เปิดให้แฟนบอล
หรือผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในสนามครับ
ต้องมีการประเมินกันแบบวันต่อวันด้วย
แต่หากไม่สามารถกลับมาแข่งได้จริงสมาคมก็มีแผนสำรองที่วางไว้แล้วเป็นลำดับขั้น
และยืนยันว่ายังไม่มีการยกเลิกการแข่งขันรายการฟุตบอลถ้วยทั้งสองรายการในขณะนี้ด้วยครับ
สมาคมก็ยังได้มีการจัดประชุมออนไลน์ด้วยนะครับ
ซึ่งการประชุมระยะแรกเนี่ยนะครับจะทดลองไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนมีนาคมครับ

คันของแฟนสาวแล้วก็มีแคปชั่นนะครับว่า สิบเอ็ด สัปดาห์กับอีก หก วันนะครับ
ซึ่งถือเป็นการประกาศข่าวดีว่าเป็นคุณพ่อมือใหม่ป้ายแดงของเมืองไทยอีกหนึ่งคนแล้วครับ
หลังจากโพสต์ไอจีก็มีเหล่าบรรดานักฟุตบอลเข้าร่วมแสดงความยินดีกันนะครับ
ทั้งกวินชนาทิพย์ชาริลชับปุยแล้วก็รัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันมือหนึ่งของไทยด้วยครับ